เมื่อวานใครที่อยู่แถวย่านราชประสงค์
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบสี่ปีค่ะ
คลั่งค่ะแล้วเขาควงมีด

ควงมีดเอางูมาเทกลางถนน
ใครที่เขาเห็นเนี่ยตกอกตกใจเนี่ย

ว่านี่หรือกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรา
แล้วภาพจุดนั้นมีนักท่องเที่ยวไปเยอะ
ภาพมันปรากฏแล้วคือมันก็เสียชื่อเสียง
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนไทยด้วยนะ
ตอนแรกดูคลิปเนี่ยนึกว่าเป็นชายชาวต่างชาติ

ชื่อของเขายาวจริงขออนุญาตก้มอ่าน
ชื่อว่านายคเนธพิษนุเทพหรือกันทพงศ์
นามสกุลจักรพบมหาเดชา

เทงูเห่าอะค่ะออกมาคุณคิดดูดิกลางเมืองหลวงของประเทศไทย ใช้มีดทำร้ายตัว โอ้คนตกใจเลยนะ
ด้วยนะคะ สุดท้ายตำรวจก็สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้ ล่าสุดวันนี้ค่ะ พันตำรวจเอกทวัชเกียรติจินดาควรสนองรองผู้บังคับ
การตำรวจนครบานห้าพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกกัมพล
รัตนประทีภูมิกับสนลุมพินีเนี่ย
ก็บอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้านะคะ

ก็พยายามที่จะไปจับกลุ่มตัว
แล้วก็พาคนที่ก่อเหตุไปสงบสติอารมณ์

เพื่อพูดคุยด้วยสอบถามที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

พันธุ์ตำรวจเอกกัมพลก็คือภูมิกับสนลุมพินีเนี่ยบอกว่า
จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนายคเนธพิษนุเทพ
ให้การวกวนเหมือนลักษณะคนสติไม่ดีค่ะ
จาวกไปวนมาพูดไม่รู้เรื่อง
ต่อมามีอาการจุกที่หน้าอกหายใจไม่ออก
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล

ก่อนที่จะนำตัวส่งตรวจสอบเรื่องของสภาพจิต
โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ขณะที่มีการสอบถามจากญาตินะคะทราบแบบนี้ค่ะ
ทราบว่าคนก่อเหตุเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมหรือว่าพูดจาแปลกให้เห็นเนี่ย
สักประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
สาเหตุเนี่ยญาติบอกแบบนี้คาดว่า
เนื่องจากช่วงปลายปีที่ผ่านมา
คุณแม่ของคนที่ก่อเหตุเสียชีวิต
ต่อมาน้องสาวก็มาป่วยเป็นโรคมะเร็ง
รวมถึงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาคือเดือนนี้
พระอาจารย์ที่ตัวเขาเองก็คือตัวคนที่ก่อเหตุ
เคารพนับถือมากว่ายี่สิบปี
มรณภาพเขาก็เลยรู้สึกว่า
มันมีเรื่องของการสูญเสียเกิดขึ้น
คนที่ตัวเองรักเนี่ยทยอยล้มหายตายจากไปนะคะ

คนที่ก่อเหตุไม่เคยนะไม่เคยมีอาการผิดปกติให้เห็น
แต่ช่วงหลังมักจะมีพฤติกรรมคือ
ขอพลังจากดวงอาทิตย์ตามความเชื่อ
นับถือศาสนาพุทธฮินดู

ประกอบกับมีอาการเครียดเรื่องส่วนตัวด้วย

คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงตำรวจกันหน่อยนะคะ
หลังจากนั้นนะครับก็มีทีมนายแพทย์นะครับจากกรมสุขภาพจิตนะครับ

ก็ทราบว่าเขามีความศรัทธา
ในเรื่องของ เทพเจ้าศาสนา
นะครับ ที่มาในวันนี้ที่มีอาการเนี่ย
ก็เพราะว่า ได้เหมือนเป็น ภาพ นิมิตนะครับของหลวงปู่ศุข

แล้วตัวเองเนี่ยเหมือนศรัทธาพระอาทิตย์
เมื่อเห็นพลังของพระอาทิตย์แล้วก็จะเกิดพลังประมาณนี้นะครับ
ก็ทำให้เกิดอาการดังที่ปรากฏในข่าว

คุณผู้ชมภูมิกับสนลุมพินี
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีผลวินิจฉัย
หรือยืนยันว่าคนก่อเหตุมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิต
แต่จากการตรวจสอบไม่พบว่ามีประวัติเคยรักษาการทางจิตนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลจากแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ว่ากันเรื่องของการดำเนินคดี
หรือการแจ้งข้อกล่าวหาต่าง
เบื้องต้นภูมิกับสนลุมพินีบอกว่า
ลักษณะการกระทำแบบนี้คุณดูสิหน้ารถมีการ สักยุงสักยันต์เนี่ย

ขยะมูลฝอยลงพื้นที่สาธารณะ
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

จอดรถในลักษณะกีดขวางการจราจร
แต่ถ้าเกิดว่าผลทางการแพทย์ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไม่มีสติทำไปด้วยความไม่รู้
อันนี้ก็ไม่ต้องรับโทษทางกฎหมายนะคะ
ค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะเมื่อเขาบอกเมื่อสองวันที่แล้ว

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็นำออกไปจากห้างเท่านั้นเองนะคะ